วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเนื้อหาจากรายการถามตรงๆกับจอมขวัญนะฮะ

ว่าคุณปรินาไกรคุบสสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ที่เคยโพสต์บอกไทยรัฐทีวีว่า
ช่วยจัดให้หน่อยเถอะรายการถามตรงกับจอมขวัญเนี่ย
อยากจะดีเบตกับแกนนำผู้ชุมนุมราชดรหกสามเหลือเกิน
บอกว่าให้เชิญแกนนำมาเลยหลายคนก็ได้เดี๋ยวคุณเอ๋มาคนเดียวพอ
ปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะคะ เราก็ติดต่อเรียบร้อยแล้ววันนี้ครับ
ปรินาไกรคุบสสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
เอาดูประวัติกันนิดนึงก่อนนะฮะคุณปรินา
วันนี้มาเจอกันแล้วนะฮะ ที่หน้าไทยรัฐทีวี

กับน้องมายพัสราวรีนะพี่เอ๋ปารีนา

คุณปรินาเนี่ยเป็นสสรัชบุรีหลายสมัยนะครับ
เป็นลูกสาวของนายทวีไกรคุบนะฮะ
ซึ่งก็เป็นอดีตสสรัชบุรีอดีตรัฐมนตรีนะฮะ
เคยประกวดนางสาวไทยเมื่อปีสองห้าสี่สี่นะครับ
แล้วก็ไปลงเลือกตั้งลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ย
เป็นสสรัชบุรีตั้งแต่ปีสองห้า

แล้วก็ตอนนี้นะฮะอยู่พักพลังประชารัฐนะครับ
ส่วนน้องมายพัสรวรีนะคุณปรินานี่อายุประมาณ

ตอนนี้เป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหานครนะฮะ
เป็นแกนนำของกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตย

แล้วก็เป็นแนวร่วมของกลุ่มผู้ชุมนุมราศดรหกสาม
ก็ขึ้นเวทีมาหลายครั้งนะฮะ
เคยไปแถลงข่าวที่ท้องสนามหลวงนะครับ
แล้วก็ไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องที่สถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย

ก็ขึ้นกล่าวปราศัยแสดงจุดยืนที่นั่นนะครับ
วันนี้มาพบกันที่รายการถามตรงๆกับจอมขวัญทางไทยรัฐทีวีครับท่านผู้ชมครับ
ดูภาพบรรยากาศตอนที่เจอกันหน่อยนะฮะ

ตอนที่มาถึงน้องมายก็ยกมือสวัสดีพี่เอ๋ก็
ยกมือรับสวัสดียิ้มแย้มกันนะฮะ
ทักทายกันก่อนจะเข้ารายการนะครับ
คุณจอมขวัญพิธีกรของรายการนะฮะถามตรงกับจอมขวัญนี่ครับ
คือคุณเอ๋ปรินาเนี่ยบอกว่า
ฟังเนื้อหาในการปราศัยในการชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสาม
แกนนำหลักก็เป็นนักศึกษาเป็นนิสิตเป็นคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ย
มันก็ติดใจอยู่หลายอย่าง อยากจะดีเบตเหลือเกิน ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นภาพที่ตอนเจอกันแล้วก็ยกมือไหว้กันนะคะยิ้มแย้มทั้งคู่ค่ะ

ถูกต้องฮะคือเห็นต่างกันได้ แต่เวทีการพูดคุยก็คุยกันด้วยเหตุและผลอย่างนี้นี่แหละ นะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ
เนื้อหาสาระในรายการเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านฟังแน่
เพราะว่านอกจากทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วเนี่ยพูดตรงๆคุณคุณเขมสอน เวลาไม่พอ
เวลารายการถามตรงกับจอมขวัญเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกา
แล้วยอดคนติดตามคนดูหลายแสนคนมากนะคะครึ่งล้านได้นะคะ
ใช่ฮะค่ะทั้งสองอย่างรวมกันนะฮะใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปฟังเนื้อหาสาระในรายการกันแล้วกันนะครับเผื่อท่านจะได้ฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
อะ เราไปลองฟังบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะคะค่อยๆไล่เรียงไปทีละเรื่องนะคะ
คือเรื่องแรกเนี่ยคือทั้งคู่เขาก็บอกว่ายินดีที่จะมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะคะ
คือทั้งคู่ก็มองว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มาพูดคุยสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนี้
คือน้องมายก็มองว่าเหมือนกับการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญสองวันที่ผ่านมาเพื่อหาทางออกให้กับบ้านเมืองอะค่ะ
ไม่ได้พูดถึงเรื่องชุมนุมสักเท่าไหร่พูดถึงน้อยมากนะคะ หลักอืม
หลักเนี่ยน้องมายบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมยังยืนยันเรื่องที่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี
ฟังช่วงแรกช่วงนี้ก่อนนะคะ
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ยเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ
ตัวม็อบเองก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ต้องขอถามเหตุผลต่อว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ถึงต้องลาออกคะ
ปีที่ผ่านมาที่คุณประยุทธ์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ตั้งแต่รัฐบาลคอสชเนี่ย เราได้เห็นความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นของประเทศไทย
เดี๋ยวนะคะความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันมีมาก่อนหกปีนะคะ

ถึงจะมากล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่สร้างความเหลื่อมล้ำในสังคมคะ?

ไปอ้างความเหลื่อมล้ำซึ่งความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นมา ก่อนที่น้องมายจะเกิดนะคะ อะดิฉัน
หนูขอพูดให้จบก่อนนะคะแล้วก็ถ้าพี่ปรินาจะขัดก็ไม่เป็นไรค่ะ

ปีที่หนูพูดถึงที่หนูพูดถึงนะคะ
คือหกปีที่ปัญหาความเหลื่อมล้ำไม่เคยกระชับขึ้นเลย

แต่ว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านเข้าใจด้วยว่า
ปีค่ะเป็นเวลาที่นานมากๆแล้วคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีควรจะต้องมีศักยภาพมากพอในการที่จะกระชับพื้นที่ความเหลื่อมล้ำตรงนี้ได้
จริงแล้วหกปีเป็นเวลาที่นานพอที่จะทำได้

ถ้าคุณประยุจันทร์โอชามีศักยภาพมากพอ
แล้วส่วนในเรื่องของการปฏิรูปเนี่ย ปฏิรูปไม่ได้อยู่แล้วนะคะมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยแล้วก็เรื่องของการยุบสภาเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
มันไม่สามารถที่จะเอาคนแสนคนเนี่ยอยู่ดีไปไล่ใครออกนะคะหรือเอาไปเรียกร้องให้ยุบสภาขนาดคนล้านคนยังไล่ไม่ได้เลย
ตอนสมัยที่ นายกยิ่งลักษณ์อะค่ะล้านคนไล่ค่ะยังไม่ยอมออกเลยตอนนั้นรักษาการนายกรัฐมนตรี นะคะเพราะฉะนั้นคนแสนคนเนี่ยไล่ใครไม่ได้นะมันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วมันไม่ใช่เสียงของประชาชนส่วนใหญ่อย่างชัดเจน
แล้วก็ในเรื่องของการคุกคามประชาชนเหมือนกัน ดิฉันพูดชัดเจนว่าใครคุกคามใคร เราเห็นภาพนะคะ ตามสื่อมวลชนต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ชัดเจนเลยว่าใครคุกคามใคร
นี่คือประเด็นเริ่มต้นนะคะ ช่วงเริ่มต้นก็เข้มข้นแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องของอีกหนึ่งในข้อเรียกร้องก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มีการพูดถึงสสร มีการพูดถึงเรื่องของการชุมนุมที่เหมือนกับคุณปรินามองว่าทำไมการชุมนุมจะต้องลงมาบนถนนครับครับ อ่า ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนในลักษณะแบบนี้นะคะ ลองฟังช่วงนี้ดูนะคะ ครับการลุกขึ้นยืนต่อ

ในส่วนที่ว่าในเมื่อประชาชนมีความไม่พอใจในรัฐบาล หรือมีความไม่พอใจต่อการทำงานของรัฐบาล ประชาชนต้องมีสิทธิ์ออกมาเรียกร้อง ออกมาพูด ออกมาบอก ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล เพื่อให้มีการแก้ไข ที่ทุกคนมีวุฒิภาวะในการควบคุมอารมณ์ แล้วก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะหลุดคำพูดอะไรไปบ้าง แต่ทั้ง
นี้ค่ะ อยากให้ดูเนื้อความจริง ๆ ว่าเนื้อความที่เราต้องการที่จะสื่อมันคืออะไร มันมีการหมิ่นประมาท มันมีการดูหมิ่น มันมีการใส่ร้าย สิ่งเหล่านี้ผิดกฎหมายทั้งหมดนะคะ ถ้าอยากจะชุมนุมเข้าใจเป็นสิทธิเสรีภาพในการที่จะไปชุมนุมหรือแสดงออกความคิดเห็น แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย และต้องไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นทำไมทำไมม็อบถึงเลือกที่จะทำผิดกฎหมายแบบนี้ นะคะ เรียนถามคุณปรินาเพิ่มค่ะ อันนี้พูดถึงเฉพาะม็อบเขาหรือม็อบทั้งหมดที่ผ่านมา
ม็อบนี่แหละค่ะชุด เดียวกันเพราะเขาเป็นสมาชิก ปลดแอก เขา ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็หยาบคายแล้วมันก็ ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนเลยคลิปเยอะแยะไปหมดเลยนะ คะ แล้ว ม็อบทั้งหมดที่ผ่านมาล่ะคะม็อบ ทั้งหมดที่ผ่านมาอ่า แล้วจะบอกว่าสถานที่ลองแนะนำเขาได้ไหมคะอยากให้เขาไปชุมนุมที่ไหน ก็ตรงไหนก็ได้ค่ะเยอะแยะประเทศไทยนะคะที่ไม่กีดขวางการจราจรไม่ลงถนนกันนะคะ
นี่เป็นช่วงที่มีการพูดคุยกันนะในรายการนะครับ แล้วตอนนั้นก็โอ้โหคุณเขมสอน ค่ะ
กำลังเข้าได้เข้าเข็ม แล้วช่วงเวลาอันจำกัดจริงๆค่ะทางทีวีเนี่ยมันหมดเวลาไงคุณภาคภูมิ เราต่อให้ค่ะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐนะคะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะคะก็เลย ไปคุยกันต่อนะคะเดี๋ยวลองฟังกันต่อเลยประเด็นที่คุยกันต่อยังมีหลายเรื่องเรื่องของปฏิวัติเอ่ยอะไร เอ่ยนะคะลอง ฟังค่ะ ครับ เราก็ต่อให้ ครับ ใช่ครับ อ่า ครับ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

ทั้งหมดทั้งมวลในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเนี่ยน้องมายก็ยังย้ำจุดยืนว่าข้อเรียกร้องทั้งหมดของกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นข้อเรียกร้องที่มวลชนมองว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้ ควรจะมีสสรที่มาจากการเลือกตั้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้เป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอย่างแท้จริงการชุมนุมเรียกร้องก็เป็นสิทธิที่ควรจะทำได้และครับ รัฐบาลก็ต้องฟังเสียงของประชาชนให้มากขึ้นอันนี้คือใจความสำคัญที่น้องมายได้พูดไว้ในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญ ส่วนคุณเอ๋ปรินามองตรงกัน ครับ
ข้ามกันนะคะคุณเอ๋มองว่าการชุมนุมเนี่ยมันควรที่จะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายต้องไม่มีคำหยาบด่าทอต้องมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องในลักษณะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมีเสียงอีกช่วงหนึ่งนะคะช่วงท้ายของการพูดคุยกันในรายการถามตรงๆอะค่ะ มันจะเป็นการดีกว่าไหมที่เรา

แต่การพูดคุยแล้วก็การเรียกร้องต่างเนี่ยต้องอยู่ภายใต้การเคารพการกฎหมายนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ก็จะส่องสอนลูกให้เป็นคนดี
แล้วก็ถ้าสอนแล้วไม่เข้าใจเนี่ยพูดเท่าไหร่ก็ยังไม่เข้าใจอย่างนี้
ไม่รู้ใครไม่เข้าใจใครนะคะคืออนาคตเนี่ยไม่เจริญนะคะไม่เชื่อคอยดู
อ่านี่ครับทุกผู้ชมครับก็แล้วก็หมดเวลา นะฮะคือสุดท้ายเนี่ยโดยสรุปทางตัวแทนของทางฝั่งผู้ชุมนุมราษฎรหกสามอย่างน้องมายใช่ค่ะ
เชื่อว่าสามข้อที่ยื่นข้อเรียกร้องไปเนี่ยมันเป็นไปได้ แต่ว่าคุณปรินาสสพรรคพลังประชารัฐสสแกนนำรัฐบาลเนี่ย ใช่ค่ะ
มองว่าเป็นไปได้เนี่ยคือเรื่องเดียวนะฮะก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะเรื่องการปฏิรูปสถาบันเนี่ยคุณปรินาบอกไม่ขอแตะต้องเลย
ขอไม่พูดถึงในรายการด้วยนะคะ ใช่ครับส่วนเรื่องพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากนายกเนี่ยคุณปรินาแบบปฏิเสธทั้งรายการ
บอกมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะมาด้วยคะแนนเสียงของคนข้างมากเสียงส่วนใหญ่ที่เลือกเลือกมานะครับ
เอาเป็นว่าก็ต้องว่ากันด้วยเหตุและผลกันต่อไปนะครับทุกผู้ชมครับแต่ต้องยอมรับว่าระหว่างที่รายการถามตรงกับจอมขวัญกำลังออนแอร์อยู่เนี่ยนะฮะโอ้โหทางโลกโซเชียล
หลังจากจบรายการผมดูทวิตเตอร์นี่ก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งตอนนี้อยู่นะฮะ
ถามตรงกับจอมขวัญนี่บอกกรลายจุดคุณสมบัติบุญงามอนง
เมื่อวานก็เพิ่งมาถามตรงบอกเป็นครั้งแรกที่ได้ยินตรักกะที่ว่า
นักประชาธิปไตยต้องไม่ลงถนนอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ
เทรนด์ทวิตเตอร์นี่ก็ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เห็นก็เห็นไหมอันดับหนึ่งนี่ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวถ้ามีดูไปเรื่อยเลยนะฮะถ้ามีนะครับ
ผู้คนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ
นี่นะฮะแล้วข้างล่างคอมเมนต์เนี่ยจะเห็นว่าคุณปรินาไปคอมเมนต์ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะนี่นะฮะ
แล้วก็มีอีกหลายคนนะครับที่ผมไปเห็นทวิตเตอร์
ปาเต็ดยุทธนาบุญอ้อมนะฮะ นี่
เต้นนี่โพสต์ทวิตไว้หลายข้อความนะครับ
บอกชอบน้องมายที่ใช้หนึ่งนาทีสุดท้ายในทีวีโปรโมทการชุมนุมวันพรุ่งนี้
ไม่เอาเวลาไปเถียงกับเรื่องไม่เป็นเรื่องถือว่าเป็นผู้บริหารเวลาเป็น
นี่นะฮะ นี่ก็อีกอันหนึ่งของปาเต็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็บอกเอาไว้บอกขอชื่นชมการควบคุมอารมณ์อะไรพวกนี้นะครับ
คุณวงธนงนี่ก็เห็นทวิตอยู่เหมือนกันนะครับ
นี่ฮะ บอกว่าความคิดที่เกิดขึ้นขณะดูถามตรงๆกับจอมขวัญ
ปารีนาเจอกับมายพระสุราวลีของไทยรัฐทีวี
ก็พูดถึงเรื่องอายุมากอายุน้อยไม่เป็นสิ่ง
บ่งชี้ถึงการมีวุฒิภาวะอะไรก็ว่ากันไป
แต่เอาเป็นว่าเราก็เป็นสื่อกลางให้ในการให้ได้เจอได้เจอได้คุยกัน
นี่คุณสุริตนะฮะ พูดถึงเรื่องวุฒิภาวะ ของการดีเบตกันอะไรกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เราก็ทำหน้าที่ของสื่อมวลชน ที่จะให้ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายที่ต้องการจะแสดงซึ่งเหตุและผลซึ่งกันและกันนะครับ
ส่วนใครจะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะสามารถไปดูย้อนหลังกันได้
ไปดูกันแบบเต็มให้จุใจเลยนะคะ
เพราะท่านก็ไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนอะ ดูไปเรื่อยก่อนนะเดี๋ยวต่อนะ นะคะ ใช่ค่ะ
ไม่ก็ดูย้อนหลังได้นะฮะทางเพจไทยรัฐทีวี
นะคะเพราะว่าเข้มข้นมันจริงค่ะ